คุณผู้ชมท่านไหนเคยจอดรถริมถนนแล้วไปจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นเขาบ้างไหม
เรื่องการจอดรถหน้าบ้านเป็นปัญหามานักต่อนักแล้วนะ
บางคนเขาก็เขียนความจำนงของตัวเองไว้ที่หน้าบ้านของตัวเอง
บอกว่าอย่าจอดรถขวางหน้าบ้านเพราะมีรถเข้าออกบ่อย
อันนี้เป็นความเข้าใจได้ในกรณีที่ทำการค้าขาย

บางคนใช้หย่านะคือห้ามเด็ดขาด
และมีสัญลักษณ์แบบเครื่องหมายตกใจด้วย

แต่กรณีที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นคำว่าหย่า
ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถไป

เขาถึงบอกไงอย่าจอดรถหน้าบ้านเขานะครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถไปแล้วก็ไปจอดรถหน้าบ้าน
พอไปทำธุระออกมาปรากฏว่า
กระจกพังถูกทุบแตกเสียหายและ
รถมีสีสันสวยงามหรือเปล่า
รถรถขับมานี่เป็นสีดำ
แต่พอจะเอารถกลับทำไมรถมีลายสีส้มด้วย
มีใครมาเพ้นให้หรือเปล่านะคะ

เป็นรถสีดำนะคะไม่ได้มีลายอะไรต่างเลยนะ
แต่ภาพที่เห็นจะเห็นว่ามีลายเลอะสีส้มทั้งคันเลย
ผมนึกว่ารถแต่งลายเป็นสีดำลายพรางส้ม
ใช่แล้วก็ข้อความเขาระบุไว้ว่า
แค่จอดขวางทางเข้าบ้านไม่ถึงสิบนาที
พวกเล่นสะเละเป็นโจ๊ก ครับ
จุดเกิดเหตุก็คือถนนเทพารักษ์ที่สมุทรปราการค่ะ
เป็นรถเก๋งสีดำถูกสีน้ำมันสีส้ม
ราดเกือบทั่วทั้งคันและมีรอยทุบด้วยที่กระจกมองข้าง
แผ่นป้ายทะเบียนก็หักเสียหายด้วยนะคะ
เจ้าของรถคือนายพิสัยสุวรรณาสัยอายุห้าสิบเก้าปี
จะเห็นว่ายืนโตเถียงกับผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่ตัวเองขับรถไปจอดอยู่
โดยผู้ก่อเหตุที่สาดสีใสก็มีการพูดคุยกับเจ้าของรถ
พูดคุยกันไปพูดคุยกันมา
จนถึงขั้นตำรวจต้องมาเป็นกรรมการห้าม
มาเป็นกรรมการไกล่เกลี่ยกันอยู่พักหนึ่งนะคะ
จากนั้นก็เลยตกลงไปเคลียร์กันที่สพดีกว่านะคะ
อยู่ที่โรงพักสำรงเหนือนะคะ
ทางตำรวจในโรงพักพอไปถึงนอกจากไกล่เกลี่ย
เลิกทะเลาะกันแล้วก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะ

เจ้าของบ้านถูกดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ส่วนเจ้าของรถต้องถูกดำเนินคดีตามพรบจราจร
เพราะว่าตรงนั้นอาจจะเป็นจุดขาวแดงหรือเปล่านะคะ
และอีกหนึ่งคดีก็คือก่อความเดือดร้อนรำคาญ

หลังจากที่หยุดทะเลาะกันได้
แล้วก็รับไปคนละหนึ่งข้อหาสองข้อหาเนี่ยนะคะ
ก็ตกลงกันได้ซึ่งทางเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าของบ้าน
จ่ายค่าทำสีรถใหม่

นอกจากจะไปทำลายรถเขาแล้วก็เนี่ยนะคะ
เสียเงินให้เขาด้วยนะคะทางตำรวจก็เลยแนะนำกรณี
อดรถขวางบ้านไว้บอกว่า อย่าตัดสินด้วยตัวเองด้วยการไปทำร้ายรถของคนอื่นแบบนี้

ควรจะแจ้งตำรวจท้องที่ให้เข้าไปจัดการค่ะ
คุณผู้ชมเคยมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
บอกมาทางไลน์หน้าจอแล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์กันหน่อย

มันเป็นปัญหาใกล้ตัวจริงนะครับ
หลายท่านอาจจะสงสัยอ้าวก็ถนนหน้าบ้าน

มันเป็นถนนสาธารณะหรือเปล่า

เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เลยขณะอ่านข่าวว่าเอ๊ะอ้าว

ถ้าคุณคิดว่าถนนเป็นของส่วนรวม

แต่ต้องใช้ร่วมกันเพื่อประโยชน์สาธารณะ

กระทบกระเทือนสิทธิของบุคคลอื่น
ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันในสังคมส่วนรวม
อย่างสงบสุขตามกฎหมายปอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด กล่าวไว้แบบนี้
ผู้ใดกระทำด้วยประการใดต่อผู้อื่น
อันเป็นการรังแก่ข่มเหงคุกคามหรือกระทำ
ให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ
ระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับเจ้าของบ้านนี่แหละ นะครับ
ก็นี่แหละครับเป็นการขวางกั้นรถไม่ให้ออก
ทำให้ผู้ที่ต้องเอารถเข้าออกเดือดร้อน
ใครจะใช้อะไรก็ได้นะครับ